เรามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ถึงปัญหาการดำเนินการกับการผลิตแล้วก็จำหน่ายสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน
ที่ไม่ผ่านออยกันหน่อยนะคะว่าสรุปแล้วทางออกของปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเนี่ย
มันมีอยู่จริงหรือเปล่าติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะบานปลาย
กลายเป็นข่าวใหญ่ระหว่าง
พบตรกับพันธบรโทสันทนะ
เป็นข่าวว่านายกรัฐมนตรี
และเดี๋ยวสักครู่นึงจะมีข่าวว่า
พันตำรวจโทสันทนะ บุกไปทำเนียบ
เปิดเผยการทุจริตของรัฐบาล
แม้ว่าข่าวมันจะเบี่ยงเบนมาทางนี้
แต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องจับหลักให้มั่นนะ
ว่าเรื่องนี้เบี่ยงเบนประเด็นไม่ได้
เรื่องนี้ต้องมีคำตอบว่า
ปฏิบัติการคราวนี้ของตำรวจร่วมกับออย จะทำให้สิ้นซากเอาอยู่ไหม
ที่เดินหน้ากันใหญ่โตเนี่ยสุดท้ายขึ้นมาเอาอยู่ไหม
การปฏิบัติหน้าที่ของกสทช กับอย ในเรื่อง การเผยแพร่ การโฆษณา คุ้มครองผู้บริโภคได้ไหม
จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องไหมเพราะตอนนี้ระหว่างอย.กับกสทชเนี่ยโอมอนิเตอร์กันใหญ่เลย
สามสุดท้าย เรื่องนี้มันจะสิ้นซากไหม
ฉะนั้น ประเด็นเรื่องร้อนๆระหว่างพันตำรวจโทสันทนะกับผบตรว่ากันไป
นายกลงมาว่ายังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าประเด็นสองสามเรื่องที่ผมยกมา
ฉะนั้นวันนี้จะย้อนกลับไปคุยกับคนที่ เขาได้ต่อสู้เรื่องพวกนี้มานาน
เรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค
แล้วเข้าไปดูการทำงานของกศธช.
อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณสาลีครับ
ครับเอาทีละเรื่องเอาดูบทบาทของกสทช ที่คราวนี้ไปร่วมมือกับอย.
คุณสาลีก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มานาน
ดูแล้วเป็นยังไงครับคิดว่าเอาอยู่ไหม
คือต้องบอกว่าอย่างนี้
เรียนสับสนุนแล้วก็ยินดีที่ทั้งกศธชแล้วก็อย. เนี่ย
จะร่วมไม้ร่วมมือกันจัดการเรื่องนี้นะคะ ครับ
ซึ่งอันนี้สับสนุนแล้วก็ขอให้ทำให้เต็มที่
แต่ว่าเราต้องไม่ลืมนะครับว่า
ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่โทรทัศน์อย่างเดียว
หรืออยู่ที่วิทยุอย่างเดียว
ขณะนี้ปัญหาใหญ่ของการจำหน่ายเครื่องสำอาง

ซึ่งกศธชเนี่ยแทบจะไม่ได้ไปดูเลยอินเตอร์เน็ตต่างเนี่ยนะฮะ
นี้ก็ต้องบอกว่า มันมากมายมหาศาลเรียกว่า คนขายเนี่ยสักห้าล้านคน
เพราะฉะนั้น คนที่รีวิวอีกคนที่เป็นรายย่อยอีกมันมากมายมหาศาล
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยจะจะมีกำลังเข้าไปจัดการยังไง
ซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าสำคัญมากสำคัญมากแต่ว่า
มีวิธีการไหมหนึ่งกศธชมีหน้าที่ดูออนไลน์ด้วยใช่ไหม
แต่ว่าวิธีการไปดูเนี่ยตามเขาทันไหม
คือออนไลน์ต้องบอกว่าจริงแล้วยากยากมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าจะถ้าจะทำเรื่องนี้เนี่ย
เรียกว่าเราไม่มีกลไกควบคุมเลย
คือพอคุณสุภาพไปจดแจ้งนะฮะ
จดแจ้งเสร็จแล้วเนี่ยคุณสุภาพก็สามารถขายได้เลย
โดยที่ไม่มีใครไปดูอะไรเลยอืม

มีคนร้องเรียนมีคนแจ้งเรื่องไป
ถึงถึงจะลงไปดูอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ขนาดนี้เนี่ย
พวกเราก็สับสนให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ย
ทบทวนการที่เรียกว่า
สามารถไปผลิตและขายโดยอัตโนมัติได้เลย

เรียกว่า ดูต้นทางโดยการที่อย่างน้อยก่อนขายเนี่ย
ให้เรียกว่า

มีที่ผลิตจริงไหมมี
แล้วก็ให้มายื่นว่าไอ้สิ่งที่คุณจะผลิตเนี่ย
มีสารเคมีอะไรที่มันเป็นอันตรายไหม
ทีนี้มันมีปัญหานี้อีกที่คุณสาลีก็ทราบดี
เพราะว่าเราเคยคุยกันมาหลายครั้ง

คนพวกนี้เขาบอกปรับทุกวันยังได้เลย

อันนั้นมันจะเป็นเรื่องของการไม่ขออนุญาตโฆษณา

โฆษณาค่ะโดยเฉพาะอาหารเสริม

คือคือเรียกว่า
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ปรับน้อยมากพันหนึ่งถึงห้า

เราเราเรียกว่าเรา

คือเรียกว่าให้สิทธิ์ผู้ประกอบการเต็มที่
และขณะนี้เราก็พบแล้วว่า
เวลาเขามาขึ้นทะเบียนแบบนี้เนี่ย

ไม่มีโรงงานเลยไม่มีที่ผลิตเนี่ยเป็นแบบคล้ายตึกร้างบ้างที่ดินเปล่าบ้าง
เพราะฉะนั้น คนที่มาแอบอ้าง จดแจ้งเนี่ยมันเยอะ หรือคนที่รับจ้างจดแจ้งเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่ามันมีจริง แต่ เมื่อไหร่ ก็ตามที่ อย.ฮะแล้วแล้ว หน้าที่ใครฮะ มีกลไกไปตรวจแบบนี้เนี่ย
พวกที่จะรับจ้างเนี่ยมันจะลดลงเพราะคุณไม่มีที่ทางเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคุณก็พวกที่จะมาจดเพื่อ จดไว้ก่อนแล้วจะขายเมื่อไหร่ค่อยว่ากันเนี่ย
มีไม่มีที่เนี่ยไม่รู้ไม่สนใจนะฮะพวกนี้ก็เรียนเชื่อว่าน่าจะลดลง

หน้าที่ที่จะตรวจมีแผนกที่จะไปตรวจเรื่องอาหารเสริม
รู้สึกจะมีอยู่หกคนเรื่องเครื่องสำอางมีอยู่สิบคน
เอาไปที่ตลาดดอนเมืองคราวที่แล้วก็ไปถูกล้อมกรอบ
ต้องถอยออกมาสุดท้ายขึ้นมาต้องให้ตำรวจไปลุย

คือคือ ก็อันนี้ก็ต้องเพิ่มกำลังคนให้อย.นะครับเพราะเราคิดว่าการทำที่ต้นทางเนี่ยน่าจะช่วย

ว่าถ้าไปตามจับปลายทางเนี่ยมันยากที่สุด
มันก็สะท้อนชัดเจนแล้วว่า
อีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องกระจายอำนาจ

ขณะนี้เนี่ยการอนุญาตผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องสำอาง
เพราะฉะนั้นคนที่รับกระจายอำนาจไปแล้วเนี่ยต้องทำหน้าที่ตรวจสอบที่ต้นต่อด้วย
แล้วต้องทำหน้าที่จัดการด้วยอย่างเช่นเน้นยกตัวอย่างเรื่อง
จีนเนี่ยนะฮะที่เป็นอาหารเสริมเนี่ย
จริงเราพบว่าลินเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่มกรา
เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเราจะจัดการกว่าจะทำอะไรได้เนี่ยมัน
มันตบทรัพย์คนไปได้เยอะแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันควรขั้นตอนต่างเนี่ยมันควรจะเร่งรัดแล้วก็
แล้วก็ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย ช่วยประกาศเลย
แล้วก็จัดการในระดับจังหวัดของตัวเองด้วย
คือมันไม่ต้องมาคอขวดที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
แล้วก็อาจจะเป็นตัวชี้วัดของกระทรวงสาธารณสุขด้วยก็ได้นะฮะ
ว่าจังหวัดไหนที่ยังมีเครื่องสำอางที่มีปัญหา
มีอาหารเสริมที่ยังโฆษณารักษาโรคเนี่ย
ถ้าใครยังปล่อยให้มีแบบนี้เนี่ย เรียกว่าปีหน้าไม่ต้องขึ้นเงินเดือน
แล้วก็ส่วนที่สามเรียนคิดว่า
ก็อาจจะต้อง เอ่อเรียกว่าเชื่อมโยงกับ เพจต่างๆที่ขณะนี้ก็ต้องบอกว่าช่วยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาทำงาน
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องทางยังไง นะคะที่ที่เรียกว่าเชื่อมโยงกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา นะคะ
หรือเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่ทำทั้งหลายแล้วก็ เรียนคิดว่า เราต้องใช้กฎหมายอย่างเต็มที่
ไม่ใช่ใช้กฎหมายเหมือนความผิดครั้งแรกตลอดเวลา
อืมอืมอืมอืม คือขณะนี้การใช้กฎหมายเนี่ยเราจะใช้ว่านี่ผิดครั้งแรก แล้วก็จัดการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเลยไม่ได้ถูกพิสูจน์เลยว่าไอ้ที่คุณไม่ขออนุญาตโฆษณาเนี่ย
คุณโฆษณาเกินจริงไหมคุณโฆษณาเป็นเท็จไหม
ฮะทีนี้ คือตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เขาพยายามบอกว่าเครือข่ายภาคีสมาชิกประชาชนที่รู้เห็นเนี่ย
ช่วยกันให้ข้อมูลหน่อยจะได้รู้ว่าอะไรที่ไหนยังไง
ที่ผ่านมาเนี่ย มูลนิธิของคุณสาลีเนี่ย
ส่งข้อมูลการหลอกลวงที่ประชาชนมาร้องเนี่ย
ส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถามว่าได้เรื่องอะไรมั้งไหมครับ
จริงก็ต้องบอกว่าเราส่งข้อมูลไป
แต่ว่ามันจะแก้ปัญหาเป็นเป็นรายซึ่งแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ได้
คือมันต้องแก้ปัญหาจัดการกระบวนการ
นะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ มูลนิธิเนี่ย ร้องเรียนเรื่องเครื่องสำอางที่ใช้แล้วเนี่ย ผิว
ผิวเป็นลายนะฮะอาจารย์สุภาพก็คือเรียกว่าเขาใช้สารสเตียรอยด์ชนิดเข้มข้นใส่ลงไป
เพราะฉะนั้นมันก็ทำลายผิวสีเลยถาวรผิวคุณก็ลายถาวรแทนที่ผิวคุณจะขาว ครับ
เราก็ร้องเรียนไปกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ร้องเรียนไปที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องอดีตนะฮะ ก็อยากอยากให้เป็นบทเรียนว่าต่อไปเนี่ยไม่ควรจัดการแบบนี้ ครับ
ปรากฏว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยไม่ตอบเราเลยนะฮะ

ทำเป็นทางการทุกอย่าง ส่วนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยตอบมาว่า เครื่องสำอางชนิดนี้ อืมอืม
ใส่สารเคมี ที่เรียกว่าเป็นสเตียรอยด์ชนิดเข้มข้นที่ห้ามใช้ในเครื่อง สำอาง อืมอืม
ว่าถ้างั้นเนี่ยให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเอาเครื่องสำอางตัวนี้ออกจากตลาดเพราะคุณรู้แล้ว

คนหนึ่งอ้างว่าทำไม่ได้คนหนึ่งก็ไม่ได้ทำ
จนกระทั่งเราไปฟ้องคดีศาลเพิ่งมีคำสั่ง
เราต้องไปถึงชั้นอุทธรณ์นะฮะว่าให้เราทำคดีแบบกลุ่ม

เราคิดว่าอยากให้ใช้การร้องเรียนของผู้บริโภคเนี่ย

คือทำให้คนรู้สึกว่าการร้องเรียนของเขามันมีความหมายนะคะ
แล้วก็ทำเครือข่ายให้เต็มทุกจังหวัด
ครับ ขอบพระคุณฮะคุณสรีครับได้

ยินดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ ขอบพระคุณ ครับ ขอบคุณครับ
และปิดท้ายรายการมีเรื่องด่วนมาที่จะส่งสัญญาณไปถึงพี่น้องชาวมหาสารคาม
กำลังจะไปมีการตั้งวงหลอกลวงกันที่นั่น

พรุ่งนี้ชาวมหาสารคาม เจอกันเคล็ดลับการลงทุนกับกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
พร้อมอาชีพ พลิกชีวิตจากเงินหลักหมื่นสู่เป็นล้านภายในหนึ่งปี
แล้วก็อีกคลิปชิ้นหนึ่งบอกว่าแค่
เปิดความลับโลกการเงินสู่อาชีพเงินล้านวันที่ ยี่สิบเก้า อันนี้อันนี้นี่นี่ผ่านมาแล้ว ยี่สิบเก้า เมษายนนี่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็อีกคลิปหนึ่ง แค่แปดคลิกต่อวัน
และรอรับตังค์ไม่ต้องประชุมไม่ต้องมาสัมมนาใด
ทำเถอะงานนี้ง่ายมาก
ผมพิสูจน์แล้วแค่สามเดือน

นี่เป็นกลยุทธ์หลอกลวง
กำลังเป็นไฟลามทุ่งอยู่ในจังหวัดภาคอีสาน

ฉะนั้นระมัดระวังกันไว้
ฝ่ายหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผู้วงผู้ว่าในอำเภอ
ใครต่อใครที่เกี่ยวข้องก็เตรียมรับไว้ก็แล้วกัน
นี่กำลังกำลังดำเนินการกันอยู่ตอนนี้ครับ

จริงแล้วมันเกิดขึ้นเรื่อยรูปแบบใหม่เรื่อย
คนโดนหลอกก็มีอยู่เพิ่มขึ้นเรื่อยเหมือนกัน
นี่ไงแค่อะไรแค่แปดคลิกต่อวันเนี่ย

ไม่ต้องมานั่งอ่านข่าวแล้วไปคิดไอ้พวกนี้ดีกว่า
เราเริ่มเข้าไปคลิกก่อนเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เออ เออ

ก็ออกมาเตือนกันค่ะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้ง

ที่เราสามารถเป็นกระบอกเสียงให้ได้นะคะ
อะไรที่มันได้เงินมาเยอะเกินควรหรือว่าง่ายเกินจริงเนี่ย

เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียเอ๊ะ
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย

เอ๊ะไว้ก่อนค่ะมันไม่มีอะไรได้มาโดยที่เราไม่ต้องลงแรงขนาดนั้นน่ะ
ไม่มีหรอกไปนั่งคิดแปดทีต่อวันได้เงินแสน